ช่วงนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังท้อแท้ในยุคที่โควิดระบาดแบบนี้ไม่รู้จะทำยังไงดี
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อเวย์กับคุณแม่นานา
พร้อมกับข้อความสุดภูมิใจว่า
หาอาชีพหารายได้ไม่อายทำกินแม่บอกไว้ครับ
ซึ่งในคลิปเนี่ยหนุ่มน้อยยังบอกอีกว่า
โควิดยังอยู่ใช่ไหมใครยังไม่มีงานทำ
แต่นี่คืองานของบุ๊ก

โควิดมันยังอยู่ใช่ไหม มีใครทำงานไม่ได้

วาดรูปแล้วก็ขายแบบ

มามีเป็นลูกค้าก่อนอุดหนุนคนแรกอะ

มากันได้นะครับ ราคาสิบ
อยู่ เออ หน้าบ้าน

หน้าบ้านครับ เนี่ย
คุณผู้ชมตัวแค่นี้ยังคิดได้เลยนะทำเอาเหล่าชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมในความคิดของหนุ่มน้อยบุ๊กลินกันมากเลย
เพราะอายุแค่เจ็ดขวบแต่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่อยากจะหารายได้ช่วยเหลือครอบครัวแล้ว
ซึ่งก็ชื่นชมในการเลี้ยงดูลูกของคุณนานาแล้วก็คุณพ่อเวย์ด้วยนะคะ

เป็นตัวอย่างที่ดีนะสำหรับน้องหนูที่อยู่บ้านตอนนี้แล้วก็ไม่มีอะไรทำ
อาจจะใช้กิจกรรมยามว่างแบบนี้เนี่ยเพื่อหารายได้ให้กับตัวเองก็ได้ จ้ะช่วงนี้